เพื่อนบ้านของลุงเผยเนี่ยนะมาต่อว่ามาด่าลุงใหญ่เลย
ลุงลุงจะมาขับรถตัดหน้าทำไม
ลุงบอกว่าเอ้ยไม่ได้ขับรถตัดหน้าไปไหนเลยอยู่ของลุงเฉย
ปรากฏเพื่อนบ้านเอาปืนแก๊ปยาวมามาจ่อจะยิงลุง
ปัดปากกระบอกปืนลงพื้นแล้วปืนมันลั่นคุณ
กระสุนเนี่ยมันออกมาแล้วมันกระเด้งจากพื้นเข้ามาที่หน้าอกลุง

นี่คือคำถามลุงไม่เป็นอะไรเลยมีแค่รอยแบบนี้เท่านั้นนะคุณนัทธนันคุณผู้ชม

เนี่ยค่ะเดี๋ยวเรื่องนี้มันมีคำอธิบายด้วยนะว่าเพราะอะไร

อันนี้คือรอยตรงหน้าอกของคุณลุงเผยวงกระโซ่
วัยห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านที่มุกดาหารค่ะ
ลุงเนี่ยไปแล้วก็ถอดเสื้อให้ตำรวจดูแบบนี้เลยคุณตำรวจ
ดูสินี่คือสิ่งที่ผมเจอนี่คือสิ่งที่ผมโดน
เห็นไหมถอดเสื้อขึ้นโรงพักแบบนี้
ตำรวจสพดงหลวงนะบอกว่าลุงลุงใจเย็นก่อนไหนค่อยเล่าซิ
ลุงบอกว่าเพื่อนบ้านผมคือทูล
ทูลมันเอาปืนแก๊ปยาวบุกมายิงผม
แล้วตำรวจก็เลยถามไงเอาแล้วลุงทำยังไง
ผมก็ปัดปากกระบอกปืนสิแต่ปืนมันลั่นกระสุนมันก็เด้งเข้ามา

ลุงเล่าให้ฟังนะว่าตอนที่ทูลเดินมาหา
มาหาที่บ้านแล้วก็โวยวายเสียงดังไปหมดเลย
ถามลุงลุงเมื่อวานลุงขับรถตัดหน้าผมทำไมอะเนี่ยมอเตอร์ไซค์ผมล้มเลย
ลุงก็เลยขมวดคิ้วเกาหัวแกรกเอ้ยไม่ได้ขับรถไปไหน
จะไปตัดหน้าได้ยังไงนี่ไม่ได้ไปไหนเลยเข้าใจผิดแล้วมั้งทูล
ทูลไม่ฟังค่ะเอาปืนแก๊ปเนี่ยมาจ่อหน้าลุงเลย
ลุงจับปากกระบอกปืนหันลงพื้นแล้วมันลั่น
โอ้โหเจอแบบนี้เนี่ยนะเอาตรงนะ
ลุงก็เลยบอกว่ายังไงก็จะเอาผิดในทูล
แต่ตำรวจก็ถามไปเหมือนกันรวมถึงนักข่าวที่ไปทำข่าวก็ถาม
ลุงลุงมีของดีอะไรฟังลุงเขาตอบค่ะ

แล้วแกก็อยู่ในอาการมืนเมาด้วยนะครับ

แล้วก็เกิดการเขาเอาปืนมามาจ่อหน้าเรา

ว่าว่าจ้อเต็มตัวเลยนะ

ไม่มีมีแต่จิตใจนั่นแหละ

บุญนั่นก็ได้รับคือเก่า
นี่นักข่าวถามเลยไม่มีของขังอะไรนะพ่อ
แล้วลุงก็ตอบกลับมาไม่มีก็มีแต่ใจบุญใจกุศลนั่นแหละ
ความดีอะที่รักษาเราเนี่ยแล้วถามว่าอ้าวเพื่อนบ้านอะทูลอะ
หลังจากที่ปืนลั่นปุ๊บแล้วไปไหนอะลุงบอกว่าไปเลยหนีไปเลย
ทีนี้ตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาในทูลนะ
เดี๋ยวต้องเก็บหลักฐานก่อนแล้วเดี๋ยวต้องสอบปากคำเพิ่ม
เดี๋ยวหลังจากนี้จะเรียกตัวในทูลไปสอบปากคำที่โรงพักต่อ
แต่อย่างหนึ่งคุณนัทธนันคุณผู้ชมหลายคนสงสัยไงว่าอ้าว
ทำไมลุงไม่เป็นอะไรเลยลุงบอกว่าความดีที่ปกป้องลุง
ในทางวิทยาศาสตร์มันตอบอะไรได้ไหมพูดถึงวิทยาศาสตร์
นึกถึงใครคะนึกถึงอาจารย์ออสใช่ค่ะ
คนเดียวเลยก็เลยไปถามอาจารย์ออสอาจารย์ออส
ธิบายในแง่วิทยาศาสตร์หน่อยสิอาจารย์บอกว่าเอาจริงนะ
ได้ดูคลิปลุงโชคดีมากเลยนะที่กระสุนไม่ทะลุ
แต่ถ้าเกิดว่าดูดีจะเห็นว่ามันเป็นการยิงแบบ
ยิงยิงไม่ได้ยิงโดยตรงถึงแม้ว่ามันจะระยะประชิดก็ตาม
มันต้องผ่านสองขั้นตอนอันนี้อาจารย์ออสอธิบาย
ตามหลักฟิสิกส์เลยค่ะคุณผู้ชมคือแรงส่งอะ
มันไม่ได้มาจากแรงระเบิดของดินปืนที่มันอยู่ในลำกล้องของปืนแล้วยิงไง
แต่แรงส่งที่มันมาถึงหน้าอกลุงมันมาจากแรงสะท้อนของพื้นดิน
แล้วมันกระเด้งมันกระดอนกระสุนขึ้นมาแรงของกระสุนมันก็เลยเบาลง
กระสุนที่ปะทะหน้าอกมันก็เลยมีแรงน้อยลง
ทำให้ลุงไม่ได้เป็นอะไรมากกระสุนไม่ได้ฝังในนะคะ
ค่ะเป็นคำตอบทางวิทยาศาสตร์